คุณมาแล้วมาโบกตรงนี้เลยค่ะโบกโบกโบก
แล้วก็โบกโบกโบก
เอาล่ะ ปูนซีเมนต์ ตาเสือนะคะทั้งสามแบบนี้ค่ะ เก่งกันจริงนะพวกเองเนี่ย
ดูเลยค่ะว่าแบบไหนเป็นแบบไหนบ้าง
บอกเลยว่า เอ็งไม่รอดแน่เจ้าสองตัว
นี่คือปูนซีเมนต์สำเร็จรูปสำหรับฉาบทั่วไป ห้าสิบ กิโลกรัม
ลดปัญหาหลุดร่วงของเนื้อปูนในขณะฉาบ
เพียงแค่ผสมน้ำก็สามารถใช้ได้ทันที
และบอกได้เลยว่า ราคาแพงมาก

เป็นปูนซีเมนต์สำหรับปรับพื้น ไม่ต้องผสมแกะแล้วใช้ได้เลย

ของผมนะเป็นปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเช่นกัน
บอลอย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวสิวขึ้น

สำหรับการใช้กับอิฐมวลเบานะฮะ
อันนี้ห้าสิบกิโลกรัมนะครับผม
สำหรับ งาน ฉาบ อิฐมวลเบา หมด สิทธิ์รับงานอื่นเลย
โดยเฉพาะสามารถผสมน้ำและใช้งานได้ทันที
โดยไม่ต้องผสมทรายเพิ่ม
เอาละค่ะ ขอบคุณครับเจ๊

ทำไมรีบไปอะมีนัดเหรอ

ที่มูลค่าเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาทแล้ว
ปูนสามถุงนี้จะส่งเขาเข้าไป

แต่ตอนนี้ไปตอบคำถามลุ้นโชคกัน
กับป่วนท้าด่วน

เจ๊เป็นอะไรนะโหวาโออะ
นี่ร้านค้านะเจ๊ โอ๊ยถามจริงนี่ไม่รู้สึกกันบ้างเหรอ รู้สึกอะไร พวกเรา ช่วยด้วยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ต้องเดียวไม่ต้องช่วย เจ๊แค่ได้
เอาทำไมมันถึงร้อนนะเจ๊ ไม่รู้สิไม่ร้อนกันหรอเนี่ยเหงื่อซกอยู่คนเดียวเลยมันร้อนอะ

นี่นอกจากไม่รู้แล้วยังไม่ ร้อนด้วย แอร์ เสีย

แต่ว่าประหยัดไฟเปิด ยี่สิบห้า แต่ก็ยังร้อนอยู่
สาเหตุที่ร้อนนะเจ๊นั่งคิดนอนคิดมาทั้งคืนแล้ว
สาเหตุอะไร เพราะอะไรเจ๊ มันร้อนเพราะว่า เพราะว่า

หมีมันขั้วโลกเจ๊ก็เลยร้อน

แล้วหมีมันเอากระทะที่ไหนมาคั่วโลก

เอางี้ดีกว่าร้อนๆใช่ไหม
อยากให้เย็นต้องหาอะไรเย็นๆกิน

ลงมาโอ๊ย นึกว่าโลกทอง

ผมนี่ใส่ทองเห็นไหม เอ้าทองไม่รู้ร้อน แล้วมันเกี่ยวอะไร

แหมถึงว่าเหยินไม่รู้ปากเลยเราเนี่ย
บ้าบอ อันนั้นมันเป็นแค่คำพูด
อะไรอะ ง่ายๆเลยเจ๊ ชอบโชว์ทองลงไอ้นี่

เนี่ยเจ๊ก็ใช้บอลเนี่ย

ระเบิด
จะบ้าเหรอให้ฉันขึ้นไปบนพระอาทิตย์

เอ้ามึงก็ไปตอนกลางคืนสิ เออไปกลาง
คืนไม่ร้อน เออ อ๋อไปคืนไม่ร้อน แล้วไปไงไปรถเมล์สายไหน
สายแปดก็ผ่านแล้วไปต่อมอไซค์เอาหน่อย

อย่าไปรถตู้นะตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้ว
เดี๋ยวไปฉันไปโผล่ท่าพระจันทร์เข้า
เฮ้ยเพอเจอถามจริงเหรอไม่รู้เจ๊นะ อะไร
คิดยังไงไม่รู้รับสามคนนี้มาทำงานอะ

เอาอย่างนี้ดับร้อนเดี๋ยวเจ๊พาไปเที่ยวทะเลดีกว่า

เจ๊จะได้ไปใส่ชุดบิกินี่ทูพี

อ้าวแล้วชุดอะ

ไปเที่ยวทะเลกัน เออไปเที่ยวทะเลเจ๊
เสม็ด เสม็ด ลาย เฮ้ย ไม่ไป ไกล อุ้ยไม่เอาอะ อะไรนะ อุ้ยไม่เอา เมาดิฟ เมาดิฟ
อะกลัวเมาขึ้น ผมจะไปเล่นส
กูตเตอร์ สกูตเตอร์ แต่ถ้าสกูตเตอร์เราเหมือนวีลแชร์มากนะ เขาเรียกอะไรนะ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต

แกงป่วนด้วน เปลี่ยนเวลาใหม่
กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
เปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้นความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ
พบกันบ่ายสามโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม
มา ขนตามีกี่เส้น เอาตอบตอบดิ

มันใกล้เกินไปอะเอาห่างๆตาหน่อย
เอาแบบให้ตัวงอไหม อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า เออ